คุณผู้ชมคะข่าวเย็นไทยรัฐยังคงเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่กันอยู่นะคะ
คุณคารินกระมุดโยธินของเราอยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะตรงประตูทางออกของสำนักงานใหญ่ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวเพราะว่ามีเรื่องของสีสันพวกเป็ดยางต่างๆด้วย
ไปติดตามบรรยากาศตอนนี้กันกับคุณคารินกมุโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

ซึ่งในการประชุมรัฐสภาตอนนั้นและที่มีการชุมนุมในวันนั้นนะครับ
เหลืองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นโล่นะครับที่เอาไว้คอยเป็นโล่บังกระแสน้ำที่ถูกฉีดออกมาจากรถฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ
ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีทางมวลชนนะครับที่มาร่วมปักหลักชุมนุมนะครับก็จะมาถ่ายรูปกับสัญลักษณ์
ซึ่งในวันนี้ครับจะมีนกฟลามิงโก้นะครับที่เป็น ตุ๊กตาเป่าลมอีกหนึ่งตัวนะครับที่ก็จะนำมาเป็นสัญลักษณ์นะครับในการที่จะมาเป็นเครื่องป้องกันนะครับการฉีดน้ำจากรถแรงดันสูง
และที่จะเห็นเป็นที่สะดุดตาก็คือเอเลี่ยนสีเขียวนะครับซึ่งตัวใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับมีมูลค่าถึงตัวละ สองหมื่น บาทนะครับซึ่งจะนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ในการป้องกัน
หากมีการสลายการชุมนุมนะครับที่จะมาคอยเป็นตัวกั้น น้ำจากรถน้ำแรงดันสูงที่จะถูกฉีดออกมาจากรถควบคุมฝูงชนนะครับซึ่งตัวใหญ่นี้ทางแกนนำครับได้เปิดเผยข้อมูลมาเบื้องต้นนะครับว่าที่นำมาตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับเพื่อที่จะให้ทางรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้เห็นว่าการเรียกร้องการชุมนุมของกลุ่มราษฎรในตอนนี้นะครับ ว่าเป็นไปในทิศทางไหนและ
ถึงประชาชนนะครับและที่จะเห็นอยู่ทางด้านหลังนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ เป็นตุ๊กตาเป่าลมที่เป็นยูนิคอร์นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทางผู้ชุมนุมก็จะได้นำมาซึ่งวันนี้เรียกได้ว่าสัญลักษณ์ในการชุมนุมวันนี้นะครับมีหลากหลายมากครับรวมไปถึงหมวกนิรภัยที่จะเห็นได้จากกาดผู้ชุมนุมนะครับ ก็จะมีการติดเป็ดเหลืองเนี่ยไว้บน หมวกนิรภัยด้วย

ว่า ซี ไอ เอ นะครับคอยมาขายของให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณนี้ และยังมีที่เห็นนะครับก็ทางไทยรัฐทีวีก็ได้เข้าไปสำรวจก็จะมีพวกร้านนวดจับเส้นนะครับที่เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงที่มีอุดมการณ์เดียวกับกลุ่มราษฎรนะครับก็มาเปิดร้านนวดจับเส้นให้กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมและมวลชนบริเวณนี้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับที่เกิด
ขึ้นบริเวณหน้าอาคาร เอส ซี บี Park ของการชุมนุมของกลุ่มราษฎรในวันนี้นะครับครินทร์ กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานนะครับและเดี๋ยวตอนนี้เราไปติดตามบรรยากาศบน
วอล์กกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ครับ พาคุณผู้ชมมาที่บริเวณแยกรัชโยธินอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้พาคุณผู้ชมมาดูสีสันภายในม็อบวันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะด้านหลังของผมขณะนี้มีการเล่นดนตรีกันของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่นำกลองนะฮะมาตีอยู่บริเวณนี้ที่บริเวณแยกรัชโยธินนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่กลุ่มผู้ชุม

แล้วก็เป็นดนตรีของ ศิลปินต่างนะครับก็มี การแต่งกายชุดต่างนะครับมาร้องเพลงเพื่อสร้างสีสัน
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นที่ยอดฮิตของกลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเดินไป
วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งร้านเรียกว่าเป็นร้านรถขนเป็ดนะครับที่มาขายกันในกลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้
ก็จะเห็นว่ามีเป็ดนะฮะแล้วก็มีเป็นใบพัดเดี๋ยวผมขอจับหน่อยนะครับ
ก็จะเป็นเป็ดอย่างนี้นะคุณผู้ชมฮะเป็นเป็ดแล้วก็มีใบพัดอยู่บนหัว
วันนี้ก็มาขายอยู่บริเวณตรงนี้ด้วยไล่นี้เป็นแบบติดบนหมวกใช่ไหมเป็นกิฟต์
อันนี้ก็เป็นกิฟต์นะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
เอาเป็ดอย่างนี้ติดบนหมวกแบบนี้นะฮะมีทั้งเป็ดผู้หญิงเป็ดผู้ชายนะครับ
ก็จะขายกันอยู่ตรงนี้นะครับอุปกรณ์ต่างวันนี้ก็จะเป็นการมาขายให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมกัน
คุณผู้ชมก็เป็ดนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของการชุมนุมในวันนี้ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ที่เป็นเป็ดเหลืองคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าสีสันวันนี้ก็มาขายกันน่ารักนะครับ
เป็ดเนี่ยก็มีการพ่น เป็นฟองแบบนี้ออกมาด้วย นะฮะก็เรียกได้ว่าขายดีจริงๆแล้วก็ ผู้ชุมนุมเนี่ยซื้อกันค่อนข้างเยอะด้วยเพราะว่าเป็นสีสัน
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบริเวณถนนกันหน่อยนะฮะตอนนี้มีการเคลียร์ให้กับพ่อค้า
กันน้ำนะครับ
มีแว่นตากันน้ำแบบนี้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่ามีการสลายการชุมนุมก็ซื้อแบบนี้ติดตัวไว้นะ
มีทั้งที่อุดหูนะฮะมีเสื้อกันฝนมีมือตบ
มีชุดนะครับไม่ใช่เพียงแค่ชุดอะไรเท่านั้นคุณผู้ชมยังมีนี่นะฮะ
มีขายมะม่วงนะฮะมีมะม่วงมาขายตรงนี้ด้วย
อยากจะทานอะไรนะฮะก็มาช็อปมากินมาซื้อกันตรงนี้ได้
รายงานสดจากแยกรัชโยธินครับ
อย่างที่บอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนี้เนี่ยตลอดระยะเวลาในการชุมนุมที่ผ่านมาหลาย ๆ ครั้ง
เราจะเห็นว่าเขาใช้เรื่องของสัญลักษณ์ค่อนข้างจะเยอะ

โดยเฉพาะเป็ดเหลืองหลังจากที่เริ่มมีการนำเป็ดเหลืองมาเป็นเกาะกำบัง
หลังจากที่ถูกฉีดน้ำจากรถฉีดน้ำแรงดันสูง
หลังจากนั้นแหละ เป็ดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนขึ้นในการชุมนุมทุกๆครั้งเลยนะของกลุ่ม
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าย้อนไปดูจริงๆเป็ดเหลืองแบบเนี้ยมันก็อยู่ในการชุมนุมเรียกร้องหลายๆประเทศเหมือนกัน
แต่ก็คือแตกต่างกันไปในแง่ของความหมายนะคะแต่ก็คือในลักษณะของการเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ยุติธรรมหรือไม่เป็นธรรมอะไรแบบนั้น ค่ะ